ช่วงนี้ช่วงสงการใช่ไหมบางคนบอกไม่ได้โดนน้ำสักขัน เพราะว่าเขาไม่ให้เล่นสงกรานต์ก็ดีแล้วไง
แต่สิ่งหนึ่งที่โดนจิตโดนใจก็คือทานน้ำใจที่มีให้กันและกันเสมอมา
ผมพาไปดูในหลาย ๆ ที่หลาย ๆ จังหวัดนะครับที่เขาตั้งจุดเพื่อแจกจ่ายอาหารให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโรคโควิด สิบเก้า ครับ
ชาวบ้านเขามารวมตัวกันเลยเขาทำบุญนะที่เห็นอยู่เนี่ยเขามาร่วมกันทำบุญในวันสงกรานต์
ป๋าเหวหนีปีใหม่เหมือง โอ้โห ชื่อ นี่ภาษาเหนือของคุณเหรอคะ?
อ่านเป็นภาษากลางก็ได้ค่ะ
ก็เขาเขียนมาแบบนี้ ภาษาเหนือภาษาเหนือ
ก็ต้องอ่านช้าป๋าเหวหนีปีใหม่เหมือง ประเพณีปีใหม่เมือง หรือ
อ่านไปแบบนี้ดีปีใหม่ไทยของเราเนี่ยเนาะ คุณผู้ชมฮะ
เขาตั้งโต๊ะแจกข้าวกล่องกว่า สี่ร้อย กล่องพร้อมกับขนมอร่อยอร่อย
ไอศครีมเย็นอีกสองร้อยถ้วย น้ำดื่มก็ด้วย อืม
จ่ายให้กับชาวบ้านทั้งผู้สูงอายุเด็ก
คนที่ตกงานที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า
ถามคนนี้ฮะเป็นตัวแทนของชาวบ้านก็คือคุณชานนท์นะครับ
เขาเล่าว่าปกติทุกปีในวันสงกรานวันขึ้นปีใหม่ไทยเนี่ย
ชาวบ้านที่นี่จะรวมตัวกันทำบุญตามวัด
แต่ปีนี้ทุกคนก็มีความเห็นตรงกันว่าควรจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำบุญ
ตามวัดเนี่ยมาเป็นการทำบุญให้กับผู้ยากไร้ผู้ที่เดือดร้อนแทน
เพราะว่าเจ้าโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันทำให้เรานั้นเดือดร้อนกันไปทุกหัวระแหงจริงๆ ค่ะ
ในวันนั้นชาวบ้านก็เลยพากันมาเตรียมข้าวอาหารขนมแล้วก็น้ำดื่มจำนวนมาก
แจกให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
ซึ่งตลอดทั้งวันมีชาวบ้านประชาชนมารับอาหารมารับน้ำใจกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะครับ
อีกที่หนึ่งนะฮะยังไม่หมดเพราะว่ายังมีอีกที่หนึ่งก็คือที่ ได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียน อูซูจองบริบาลเชียงใหม่
ที่ได้นำเจ้าหน้าที่เขามาช่วยเหลือด้วย
คือเรียกได้ว่ามีหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมด้วยกับที่บริเวณนี้ที่เขาแจกของฟรีเนี่ย
คือมาทำอะไรคะ มาให้บริการตรวจสุขภาพฟรี

แต่คนใจดียังมีอีกอยู่ที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะ
มากันที่บริเวณหน้าหมู่บ้านวรางกูลรังสิตคลองสี่
ถนนพระองค์เจ้าสายตำบลลาดหวายอำเภอลำลูกกา
นี่แหละเนี่ยตั้งโต๊ะไว้แล้วก็ใส่เป็นลักษณะชุดไทย

ทำให้เราได้กลิ่นอายของวันสงกรานเต็ม
นี่มีดอกไม้ห้อยคอด้วยนะคะ
สาวกลุ่มนี้แหละค่ะเป็นผู้ใจบุญนะคะ
ที่มาแจกข้าวอาหารขนมน้ำดื่มผลไม้
ผลไม้ที่ว่านี่คือแจกทุเรียนเลยนะคะ
แจกอะไรนะ แจกทุเรียนผลไม้หน้าร้อน

โอ้โหผลไม้ที่แบบมีแต่คนอยากทานอะ
ใช่เนี่ยเขาใจดีนะขนมาเยอะแยะเลยนะคะ
โดยคุณวิภาวันอัธบัวพาชาวบ้านตำบลลาดสวาย
เป็นหนึ่งในผู้ที่มาร่วมแจกอาหารเนี่ย
บอกว่าตัวเองและผู้ที่มาร่วมแจกอาหารในวันนี้

ทั้งของตัวเองของส่วนตัวของถังพี่น้องชาวบ้านนะคะ
ที่มีใจบุญเนี่ยเอามาซื้อของ
แล้วก็เอามาแจกจ่ายให้กับคนที่เดือดร้อน
ก่อนหน้านี้นะทำอาหารแจกมาแล้วประมาณวันละสองร้อยชุด

มีคนเขามารับเยอะแยะก็อยากจะช่วยเหลือต่อไป
ก็กะว่าจะทำต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ
แล้วใครที่เดือดร้อนเนี่ยมารับได้เลยค่ะ

ยินดีที่อยากจะช่วยเหลือแล้วก็เป็นกำลังใจให้
เห็นไหมคะว่าทุกปีเราอาจจะตั้งโต๊ะเล่นน้ำ
แต่ปีนี้เป็นตั้งโต๊ะแจกน้ำใจแจกอาหาร
ให้กับคนที่เดือดร้อนแบบนี้น่าชื่นชมเหมือนกันนะ